เรื่องของประเพณีปีใหม่เนี่ยหลายคนก็รู้กันดีว่าเราจะต้องไป
รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหม
เพื่อความกระตันอยู่แล้วก็ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
แต่แม้ช่วงนี้โควิดสิบเก้ามันระบาด
เราจะออกจากบ้านไปหาญาติผู้ใหญ่ก็ไม่ได้
ก็ต้องให้ท่านอยู่เพราะว่าป้องกันการติดเชื้อ
อย่าไปหากันอย่าไปมาหาสู่กัน
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านบ้านเดียวกัน
อยากจะรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่
ก็ต้องเว้นระยะห่างหน่อยมีไอเดียดีมาฝาก
ดีเลยค่ะ
มากันที่บ้านสำโรงอำเภอสว่างวีระวงจังหวัดอุบลราชธานี
คือถึงแม้ว่าเขาจะประกาศงดกิจกรรมสงกรานกันนะคะ
แต่หลายครอบครัวเขาก็ยังยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณกันอยู่
อย่างการไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เริ่มต้นสิ่งดีในปีใหม่
คุณดูโอ้โหเป็นวิธีที่ดีมากคือข้อปฏิบัติการเว้นระยะห่างสองเมตรเนี่ย
ใช้ไม้ไผ่วัดกันเลยทีเดียว
ไม้ไผ่นี้น่าจะยาวประมาณเมตรกว่ากับสองเมตร
แล้วต้องสวมหน้ากากอนามัยมาด้วย
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
ครอบครัวนี้เอาไม้ไผ่สองเมตรมาแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มัดใส่กระบวยเหมือนเป็นถังเป็นขันแบบนี้
แล้วก็ให้ผู้ใหญ่นั่งอยู่มุมหนึ่ง
ลูกหลานต่อแถวไปบนสะพานเนี่ยต่อไปเลย
คนละช่วงสองเมตรสองเมตรสองเมตร

แล้วก็สามารถรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลได้
เห็นไหมเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะ
ก็สืบสารประเพณีกันได้โดยที่ไม่ต้องอยู่ใกล้กันก็ได้เหมือนกันนะ
ได้สืบสารประเพณีดีได้รดน้ำดำหัวด้วยนะ
เป็นไอเดีย
หลายบ้านก็คงมีวิธีการจัดการกันนะคะคุณผู้ชม